พาไปดูคลิปแรกมาจากสงขราครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่มีกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง
ประมาณสามสิบคันคุณผู้ชมเขาขับรถฝ่าไฟแดงย้ำว่าขับฝ่าไฟแดงมา
เป็นจังหวะเดียวกันที่ไปเจอกับรถเก๋งคันหนึ่งที่มาตามสัญญาณไฟเขียวตามปกติ
แต่ว่ากลุ่มเด็กแว้นไม่พอใจครับมีการขับรถไปล้อมรถเก่งคันนี้
แล้วก็มีหนึ่งคนครับที่ขับมาในกลุ่มของเด็กเว้นควักปืนมาแล้วก็ยิงใส่รถเก่งคันนี้
ภาพเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ
คลิปที่ผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งครับ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีสองของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่บริเวณสี่แยกไฟแดงสะพานดำที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถเก๋งสีดำเนี่ยกำลังเลี้ยวขวาตามรถคันอื่นตามสัญญาณไฟเขียวตามปกติ
แต่ว่าจากภาพจะเห็นว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มหนึ่งครับ
แล้วก็มีวัยรุ่นชายคนหนึ่งสวมเสื้อลายขาวดำ
อันนี้คือจังหวะที่รถเก๋งมาพอดีแล้วก็กลุ่มเด็กแว้นมาพอดีครับ
แล้วจะเห็นภาพว่ามีชายสวมเสื้อลายขาวดำเนี่ย
ลงมาจากรถแล้วก็ชักปืนยิงใส่รถเก๋งทันทีคุณผู้ชม
ซึ่งผู้ที่โพสต์เนี่ยระบุว่าระบุเป็นข้อความสั้นนะครับว่า
โดนกลุ่มรถซิ่งหาดใหญ่ยิงตำรวจไม่ตามเรื่องให้เลยนะครับ
นอกจากนี้ครับยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊คอีกหนึ่งราย
ซึ่งเป็นพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ยืนยันบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงต่อหน้าต่อตาของเขา
ใจความส่วนหนึ่งในข้อความเขียนระบุเอาไว้แบบนี้บอกว่า
ผมติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกเขตแปดหรือสี่แยกก่อนถึงโรงพักหาดใหญ่
หนึ่งในวัยรุ่นที่ฝ่าไฟแดงได้ลงจากรถจักรยานยนต์
ชักปืนยิงใส่รถยนต์ของชาวบ้านต่อหน้าต่อตาคนที่ติดไฟแดงแถวนั้นนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ติดต่อไปเลยครับ
ไปยังคุณเปิ้ลเป็นคนขับรถเก๋งสีดำที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่แหละครับ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุตนพยายามจะจอดรถเพื่อให้กลุ่มเด็กแว้นขี่ผ่านไปก่อน
แต่ว่ากลุ่มเด็กแว้นประมาณสามสิบคันกลับล้อมรถเอาไว้
แล้วก็ยังชักปืนยิงใส่กระโปรงด้านหลังของรถจนทะลุไปที่เบาะด้านหลังของคนขับเลยนะครับ
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครนั่งมาจึงไม่มีใครบาดเจ็บครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่เอาไว้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เรื่องไม่คืบหน้าทุกอย่างไม่มีอะไรคืบหน้ายังคงเงียบอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกิติชัยสังคถาวรครับเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่
ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
กำลังอยู่ระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่เร่งติดตามไล่ล่าตามภาพของกล้องวงจรปิดจุดอื่นๆอยู่
เนื่องจากว่าภาพที่ได้นั้นก็มองเห็นป้ายทะเบียนของกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ